นายกรัฐมนตรีก็ถกกับทางด้านของหน่วยงานสาธารณสุขนะครับ
ในการที่จะหารือเกี่ยวกับการจะออกข้อกำหนดล่าสุดนะ
ในการที่จะคุมเข้มในช่วงเทศกาลสงกราน
เดี๋ยวเราต้องรอฟังว่าผลการหารือสรุปออกมาอย่างไรบ้าง

ใช่ค่ะเอาจริงนะคุณหมอเขาก็แสดงความห่วงใยแหละ

จริง ๆ ปีนี้มันหนักกว่าปีที่แล้วอีก อย่างหมอยงผู้วรวรรณเนี่ยก็บอกเลยนะคะ ว่าปีนี้คือสมมตินะถ้าเกิดปีนี้มันหนักกว่าปีที่แล้ว สิบ เท่า แล้วมาตรการมันลดลง สิบ เท่า เท่ากับ ใช่ฮะอ่าฮะ
ว่าความรุนแรงของโรคเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยเท่า ดังนั้นค่ะคุณผู้ชมคะเราจะปฏิบัติ
ยังไงช่วงสงกรานต์เผื่อบางคนจะกลับบ้านไปหาพ่อแม่ที่สูงอายุที่ต่างจังหวัดด้วย เราไปติดตามพร้อมกันนะคะ ในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพ

แต่ว่าหลังจากนี้ไปไม่กี่ชั่วโมง ภาพที่เราได้เห็นชินตากันมาทุกปี
ก็คือภาพของคนเดินทางออกต่างจังหวัด ไม่ว่าจะขับรถไป
นั่งรถไฟนั่งรถบขศหรือเครื่องบิน
ของปีนี้วันนี้ ภาพแบบนี้เป็นภาพที่บรรดาคุณหมอทั้งหลาย

เขาห่วงใยว่าการเดินทางแบบทะลักหลังแบบนี้
จะนำเชื้อไปแพร่ให้ญาติพี่น้องในต่างจังหวัด
บางคนบอกว่าลักษณะแบบนี้เนี่ย
ให้นึกถึงตอนที่เราไปวาง วางยาเหยื่อปลวกหรือไปฉีดปลวก
ปลวกตัวหนึ่งเมื่อได้รับเชื้อติดตัวไป
แล้วก็กลับไปหาเพื่อนในรัง
สุดท้ายปลวกก็ตายทั้งรัง
เพราะพลอยได้รับเชื้อไปด้วย
การที่ลูกหลานจะนำเชื้อไปแพร่ให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายคนเท่าคนแก่

เพราะว่าเชื้อที่เกิดขึ้นคราวนี้เป็นสายพันธุ์อังกฤษ
ที่ยังไม่มีใครประกาศได้เลยนะครับว่าสายพันธุ์อังกฤษเนี่ย

บรรดาผู้ผลิตวัคซีนทั้งหลายยังไม่มีใครกล้าประกาศรับรองว่าสายพันธุ์อังกฤษ

แต่ว่าความกังวลของคุณหมอยง
หรือคุณหมอทั้งหลายหรืออธิบดีกรมควบคุมโรคทำอะไรไม่ได้แล้ว
เพราะสบคและรัฐบาล ไม่ได้ห้ามเดินทางเหมือนสงกรานปีที่แล้ว
ทั้งทั้งที่สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบเทียบเคียงกับปีกลายเนี่ย
สถานการณ์ปีนี้น่าห่วงกว่า

สิ่งที่ทำได้คือได้เห็นหัวข่าวว่า
สบคไม่ล็อกดาวน์
แต่จะปิดผับ สี่สิบเอ็ด จังหวัด
คาราโอเกะอาบอบนวดก็ด้วย
แล้วจะปิดอย่างน้อยสิบสี่วัน
อกจากนั้นในสี่สิบเอ็ดจังหวัดหรือมากกว่านี้
ก็จะให้อำนาจกับผู้ว่า
แม้กระทั่งร้านอาหารที่ไม่ใช่ผับไม่ใช่บาร์
ถ้าผู้ว่าเห็นว่ามันเป็นแหล่งที่จะกระจายเชื้อ

ปิดผับปิดบาร์สี่สิบเอ็ดจังหวัดสิบสี่วัน
จะป้องกันได้น้อยแค่ไหน
แต่อย่างน้อยก็ถือว่านี่เป็นหนึ่งในมาตรการป้องกันเท่าที่จะทำได้
อย่างอื่นนะทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
ต้องปล่อยไปตามยฐากรรม
เพราะว่ามาตรการใดที่ออกมาเนี่ย
มันก็ปฏิบัติกันลำบากอีหลักอีเหลือกันไปหมด
เว้นระยะห่างบางทีก็อีหลักอีเหลือ
แล้วก็ทำจริงไม่ได้
แล้วบางทีมันอีหลักอีเหลือจนเกิดความลักลั่น
มีคนส่งคลิปมาให้ดูคลิปหนึ่ง

อันนี้เป็นคลิปภาพที่เขาส่งกันมา

ก่อนที่เราจะเดินทางไปขึ้นเครื่องเนี่ย
เราจะต้องเข้าคิวรักษาระยะห่าง

แล้วพอมาถึงสามสิบนาทีต่อมา
คนที่รักษาระยะห่างตอนที่ไปเข้าคิวจะขึ้นเครื่องเนี่ย
แล้วดูสิฮะพอไปขึ้นเครื่องแล้วเนี่ย

คำถามก็คือว่าที่เข้าคิวทิ้งระยะห่างกันข้างบนเนี่ย

มามีประเด็นที่จะบอกต่อสำหรับคนกรุงเทพ
และคนสี่จังหวัดในปริมณฑล
ใครจะเดินทางไปจังหวัดไหน
ต้องเช็คต้องตรวจสอบด้วยนะครับว่า
จังหวัดนั้นเนี่ยเขามีมาตรการให้กักตัวหรือเปล่า
เพราะอันนี้เป็นอำนาจของผู้ว่าที่เขาจะออกมาตรการได้
อย่าเชื่อแต่ในไลน์อย่างเดียวนะครับ

แล้วทีนี้อย่าไปคิดว่าเราเข้าไปในหมู่บ้าน
เข้าไปในตำบลไปหาญาติไปพักกับใครต่อใครในเขตที่เขาห้ามเนี่ย

เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีหน่วยงานมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาคอยระวังอย่างแข็งขัน

อาสาสมัครสาธารณสุขนี่แหละ
วันก่อนมีคนแปลกหน้าเข้าไปในหมู่บ้าน
สักกระเดี๋ยวหนึ่งอสม เดินทางมาถึงเลยครับมาตรวจสอบ
ฉะนั้นไม่มีทางที่จะลอดหูลอดตาเจ้าหน้าที่อสมไปได้
อันนี้ก็ต้องเช็คให้ดี
ประเด็นถัดมาที่อยากจะบอกก็คือว่าใครที่คิดจะเปลี่ยนใจงดเดินทาง

ขสอเนี่ยหรือรถร่วมทั้งหลาย
มีข่าวออกมาแล้วนะครับว่าเขาจะคืนให้เต็มราคา
แต่ว่าต้องแจ้งก่อนวันเดินทาง
ฉะนั้นใครจะคืนก็ให้ติดต่อคืนตัวได้
ส่วนตัวเครื่องบินเนี่ยยังไม่ได้ประกาศออกมาว่าจะให้คืนตัว
หรือเลื่อนเดินทางได้แต่ว่าอยากให้กระทรวงคมนาคม
หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ช่วยลองไปดูเรื่องนี้หน่อย
คนที่เขาจองตัวแล้วไม่อยากเดินทาง เขาจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้น
แต่ว่าถ้าคืนตัวก็ไม่ได้เลื่อนการเดินทางก็ไม่ได้หรือเลื่อนการเดินทางได้
แต่ต้องจ่ายเงินค่าธรรมเนียมเท่านั้นเท่านี้เนี่ย เขาก็มีความรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดินทางดีกว่า
แต่ว่าถ้าตัวเครื่องบินมีมาตรการเดียวเหมือนกับบขศเหมือนกับรถไฟคืนตัวได้เต็มราคา
ในช่วงนี้อาจจะมีมากขึ้น
ทีนี้มาถึงเรื่องที่ผมขีดเส้นใต้ไปเมื่อวาน
ที่ระบาดกันอยู่ในตอนนี้ แล้วเป็นสายพันธุ์ที่ระบาดได้เร็ว
ระบาดในวงกว้าง แล้วจะเป็นปัญหามากเนี่ย

ทั้งทั้งที่เราใช้มาตรการคุมเข้มนักท่องเที่ยวต่างชาติ

จำได้ว่าวันที่สามมกราปีที่เมื่อที่ผ่านมานี่แหละ
เขาตรวจเจอว่ามีครอบครัวเดินทางเข้ามา
แล้วติดเชื้อโควิดสายพันธุ์อังกฤษ
หลังจากนั้นเราก็ตื่นตระหนก
แล้วก็สั่งการให้มีการระมัดระวัง
กักตัวควบคุมตรวจแล้วตรวจอีก
แต่มันระบาดเป็นไฟรามทุ่งได้ยังไง

ทั้งหมดที่ออกมาจากสถานบันเทิงย่านทองหล่อเนี่ย
แล้วแต่เป็นเชื้อกลายพันธุ์ที่ว่านี้ทั้งสิ้น
วันนี้ก็มีคำตอบแล้วครับ
คำตอบว่าเชื้อสายพันธุ์อังกฤษ
มันเข้าไประบาดในกัมพูชา
แล้วจากกัมพูชามันก็เล็ดลอดมาถึงฝั่งไทย
เพราะกัมพูชากับเรามีรั้วติดกัน
ระวังยากกว่าที่จะมาทางสนามบิน

อุทาหรณ์เรื่องนี้สอนว่า

ถ้าเรารู้ข้อมูลมาก่อนหน้านี้ว่าโควิดสายพันธุ์อังกฤษ

เราคงมีมาตรการเข้มพิเศษทางชายแดนมากกว่าที่ผ่านมา

เราก็ไม่ได้ระมัดระวังเป็นพิเศษ
แล้วสุดท้ายก็มาเจออย่างนี้
ฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะบอกอีกครั้งหนึ่งว่า
การระวังตัวจากการติดเชื้อโควิดเป็นเรื่องยากที่สุด

เราไม่รู้ว่าคนที่เราไปเจอและล้อมรอบตัวเราใครติดเชื้ออยู่บ้าง
เราไม่รู้ว่าเวลาเราไปเดินซุปเปอร์
ไปเดินตามห้างไปเดินช้อปปิ้ง

มือที่จับรถเนี่ยเป็นมือของคนที่ติดเชื้อมาก่อนหรือเปล่า

ขอยกเอาคำพูดเดิมมาปิดท้ายว่า
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติดีที่สุดครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ส่งท้ายสุดสัปดาห์นี้ครับ

ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วย

ก็ถือว่าด้วยความเป็นห่วงนะครับ